อันนี้ก็หลายคนก็อยากรู้ตกลงยังไง
สามระหว่างนางงามกับนางเอกนะคะ

แล้วเมื่อวานนี้ค่ะคนที่โดนกล่าวหาก็
คือน้องนอคอลอนิโคลีนนั่นเองนะคะ
มิสไทยแลนดเวิลหรือว่ารองมิสเวิลนั่นเอง
เมื่อวานนี้เขาแถลงข่าวเปิดรับสมัครนางงามรุ่นใหม่

สาวงามรุ่นพี่อย่างที่บอกไปนิโคลีนทางด้านนี้นะคะ

พิชภามิสไทยแลนดเวิลก็ได้ขึ้นเวทีแชร์ประสบการณ์นะคะ
รวมถึงเชิญชวนสาวงามรุ่นใหม่อันนี้เราไม่อยากรู้นะ
อยากจะรู้เรื่องประเด็นมือที่สามระหว่างอองตวนแล้วก็ชิปปี้
ตกลงเนี่ยยังไงกันแน่เพราะว่าหลายคนพุ่งเป้ามาว่าแกงกะหรี่ที่ว่า
มันคือมาจากบ้านของนิโคลีน
และล่าสุดเนี่ยชิปปี้ก็ยังทวิตถึงอย่างที่บอกไปนะคะว่า
แกงกะหรี่เนี่ยกะหรี่
ควรจะเป็นชื่อเรียกแกง แรงขนาดนี้ ไม่ใช่เรียก
หลายคนพุ่งมาที่นิโคลีนรู้สึกยังไงบ้าง

มันมีเรื่องที่เขาบอกว่าขึ้นคอนโดมีการขึ้นคอนโดกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือไปกันเป็นกลุ่มค่ะไปชิลกันเป็นเพื่อน
นิโคเพิ่งมาเมืองไทยปีหนึ่งเองค่ะ
คือกลุ่มเพื่อนนี่เขาก็ไม่ได้เยอะเราก็ไม่ได้ไม่ได้แบบกล้องขังอะไรขนาดนั้น
ในกลุ่มเพื่อนที่เรามีค่ะก็ไม่อยากเสียความเป็นเพื่อนก็รู้สึกตกใจ
เพราะเราก็ไม่อยากเสียเพื่อนไปก็เลยเออก็ตกใจ
แต่หนูก็จะพอรู้ข่าวค่ะหนูก็เห็นแล้วหนูก็รับรู้แล้วก็แค่รับทราบค่ะ ค่ะ

อย่างที่นิโคลินบอกเขาเพิ่งมาอยู่ได้ปีเดียวแต่ก็นั่นแหละค่ะ

เป็นเพื่อนกันเขาเป็นเพื่อนชับปุ๋ยนะคะ

แล้วเราก็คือนิโคลีนเป็นเพื่อนกับเลน่าบูชแฟนของชะปุ๋ย
เราโตจากเมืองนอกคุยภาษาเดียวกัน
ภาษาอะไรคะ ยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจ ภาษาอังกฤษค่ะ
ส่วนเรื่องขึ้นคอนโดเนี่ยน้องบอกว่าไม่มีไปคอนโดอะไรทั้งสิ้นยืนยันได้
คือมันย้อนแย้งเมื่อวานก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ไปคอนโด

แต่มันไม่จบเพราะว่าไอจีไงเธอ
ไปส่องดูไอจีของอองตวนก็ชิวแหละต่อยมงต่อยมวยของนางไปนะคะ

อยู่เฉยก็หัวเราะได้

อยู่เฉยหัวเราะไม่ได้มันต้องมีเรื่องให้ขำแซ่
มันเหมือนคนไม่เชื่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าก็มีคนเห็นว่าไปเที่ยวที่เซเว
แต่ไม่มีหลักฐานก็พูดไม่ได้ใช่ไหมคะ

เพราะว่าตอนนี้หลายคนเลี้ยวทางกันเยอะแยะแล้วนะ
เพราะว่าน้องนิโคลีนก็ดูน่ารักใสเหมือนกัน
ตกลงยังไงดีแต่ว่าคนตาดีเขาบอกเขาก็เห็นเหมือนกัน
โอ้ รอดู ไม่รู้จะเชื่อใครเหมือนกัน